หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราคาดการณ์เรื่องของอากาศหนาวลมเย็นที่เมืองไทยของเราจะได้เจออีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงกลางเดือนหน้านะครับ
เดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนับจากวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนหน้านั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่เป็นแนวยาวเลยนะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนเหล่านี้เองเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
นั่นหมายความว่าตอนนี้ความเย็นจากบริเวณทางตอนบนอาจจะไม่แรงมากนักนะครับ
ดังนั้นถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องไปก็จะพบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็น
คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีส้มแดงที่อยู่ด้านบนดีนะครับ
ค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นี่คือช่วงวันนี้นะครับคือสังเกตว่ามีการก่อตัวอยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนเล็กน้อยนะครับ
หลังจากนั้นไปดูช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะพบว่าอากาศเย็นนั้นเริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ก็มีการแผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน
เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องเหนืออีสานก็จะได้เป็นจุดที่ได้เจอกับคลื่นกระแสลมนี้ก่อน
ปัจจัยของคลื่นกระแสลมนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอากาศนั้นค่อนข้างร้อน
ก่อนที่จะมีฝนตกและที่สำคัญครับมีโอกาสเจอกับลูกเห็บด้วย
ซึ่งอย่างที่ได้คาดการณ์ไว้นะครับช่วงกลางเดือนมีโอกาสที่จะเจอสูงเลยทีเดียว
เดี๋ยวดูต่อไปนะครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นจะค่อยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาในบริเวณทางตอนบนจะค่อยลดลง
ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะลดลงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก องศา
ส่วนนี้เป็นช่วงตอนกลางวันนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อุณหภูมิในช่วงกลางวันตอนเช้ากับตอนบ่าย ความร้อนต่างกันค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิระหว่างวันด้วยนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนกลางหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเริ่มปลอดโปร่งขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาคอยพัดเอาเรื่องของหมอกควันออกจากพื้นที่
ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องทาครีมกันแดดด้วยนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ